มีข่าวเศร้าข่าวเป็นประเด็นเหนื่อยใจมาเยอะแล้ว
พาไปดูคลิปความสามารถการเล่นดนตรีของนักเรียนชั้นม สี่ กันบ้างดีกว่า
ต้องบอกว่าแชร์ไปแค่แป๊บเดียวเท่านั้น
ยอดวิวครึ่งล้านแล้วจะเด็ดขนาดไหนไปดูเลยค่ะ
นี่ไงนึกว่าวง Seascape มีหมวกคูมะมง
คือทำไมเขาไปเล่นแก้บนเหรอคะ?
เออนะคะ หลายคนสงสัยเล่น ให้ใครดู ค่ะ
นี่แหละอย่างที่พี่มิวบอกหน้าศาลเจ้าแม่ แก้บนนะคะ อืม
นี่คือนักร้องนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยา สอง ค่ะ
ดนตรีโชว์ฝีมือที่ไม่ธรรมดา
โดยเฉพาะสาวใส่หมวกทั้งสองคนนะคะ
เล่นกีต้าโซโลโอ้โหนิ้วพริ้วไหวสุดลีลาไม่เป็นสองรองใคร

ชาวเน็ตเห็นแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์
โพสต์ไปแค่ครึ่งวันยอดวิวพุ่งทะลุล้านแล้วนะคะ
โอ้โหพอเห็นเด็กผู้หญิงเล่นกีต้าแบบมันแบบนี้
มันดูแบบเก่งจังเลยอะ

เครื่องสายเป็นผู้หญิงหมดเลยนี่นะ
กีต้าสองตัวเบสหนึ่งตัวเป็นผู้หญิงหมดเลย

แล้วก็แบบลีลาแบบมันนะคะการยกหัวกันแบบมันอินกับดนตรีอะค่ะ

ดูจังหวะโซโล่นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ

ทีมข่าวไลฟ์สไตล์ไทยรัฐออนไลน์ไม่รอช้านะคะ
โอ้โห เห็นเป็นประเด็นแบบนี้รีบติดต่อไปพูดคุยกับนายชาติชาญชาญกลค่ะ
ซึ่งก็เป็นอาจารย์ผู้ดูแลวงดนตรีของโรงเรียน
เล่าว่าน้องเล่นดนตรีบริเวณหน้าศาลของเจ้าแม่ที่ทางโรงเรียนเคารพนับถือ
หลังจากได้อธิษฐานจิตกับเจ้าแม่ไว้ว่า
ถ้าแข่งชนะเลิศการแข่งขันในรายการหนึ่งจะวิ่ง ห้าสิบ รอบ
แล้วก็จะเล่นดนตรี ห้า เพลง
ทีนี้น้องก็เลยทำตามสัญญาค่ะ
ส่วนเพลงในคลิปเนี่ยเล่นเป็นเพลงสุดท้ายพอดีเลย
แต่ใจอย่างนั้นคงต้องว่าในเธอนี้
เฮ้ยสุดยอดมาก
เราเราจะรอติดตามวงนี้นะ เราอยากรู้ชื่อวงแล้ว

จริงแล้วรู้สึกว่าด้วยลีลาความสามารถน้อง

เห็นแค่ผ่านหมวกนะ รู้สึกน้องผู้หญิงก็สวยด้วยนะ

เออเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันนะคะ

น้องเต้ตีลีลาเด็ดมือกลองค่ะ
แล้วก็น้องลูกหวายนะคะเล่นกีตาร์โซโล่และน้องฟ้าเล่นกีตาร์

สนใจสามสาวมากชอบอะ
ปกติปกติเราเคยเห็นผู้หญิงตีกลองเคยเห็นผู้หญิงเล่นกีต้าด้วย
แล้วก็เห็นผู้หญิงร้องนำแต่ผู้หญิงรวดเล่นทั้งกีต้าโซโล
กีต้าที่เป็น rhythm แล้วก็เป็นเบสนี่เท่อะชอบชอบ
แมวมองค่ายไหนอยากปั้นศิลปินใหม่น้องๆพร้อม
เราสนับสนุนนะคะ คนไทยมีความสามารถแล้วก็มีใจรักแบบนี้
ก็แปลว่าน้องเขาชนะแล้วเพราะว่าเขาไปแก้บน
ที่ตั้งจิตอธิษฐานกับสารเจ้าแม่ที่เคารพ
แล้วก็แก้บนแปลว่าชนะตามที่ขอแล้วล่ะ